อีกหนึ่งปัญหาค่ะหมานี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
แต่คราวนี้เป็นหมาจรจัดนะคะแต่ก็น่าเห็นใจ
มันมีหมาจรจัดสี่ตัวคุณผู้ชมคะติดอยู่ในซอกกำแพงแคบ
แต่ท่าที่มันติดเนี่ยคือนอนหงายแล้วสี่ขาชี้ฟ้า
มันจะติดท่านั้นได้อย่างไรถ้าไม่มีคนโยนมันลงไปในท่านั้น
นึกออกไหมเหมือนจับขามันอะสี่ข้างแล้วก็ปล่อยลงไปในซอกกำแพงแบบนี้ค่ะ ใช่ใช่
กู้ภัยอะต้องไปช่วยเหลือนะคะเนี่ยคุณผู้ชมหมาสีดำตัวเนี้ยค่ะ
มันเห็นไหมมันหงายแบบหงายท้องแล้วก็ขาชี้ฟ้าทั้งสี่ขาเลย
ติดอยู่ในซอกกำแพงรั้วบ้านกับอาคารพาณิชย์ที่มีความกว้างแค่สิบเซนติเมตร
ขยับตัวไปไหนไม่ได้นอนเรียงรายตลอดแนวกำแพงยาวยี่สิบเมตรอยู่สี่ตัว

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินนางรองจังหวัดบุรีรำ
ก็เลยต้องไปช่วยเหลือช่วยยากด้วยนะคะ
ปีนขึ้นกำแพงก่อนแล้วก็เอาไม้คล้องบ่วงผ้าเนี่ย
คล้องขาหมาทั้งสี่ข้างก่อนจะดึงมันขึ้นมาแบบแนวดิ่ง
จากซอกกำแพงตัวแรกขึ้นมาได้ปุ๊บกัดเข้ากู้ภัยที่ฝ่ามือเลยค่ะ
มันตกใจอะนั่นอะตัวเนี่ยงับเข้าไปเลย
ตัวที่สองเริ่มอ่อนแรงไม่มีแรงเห่าก็เลยไม่เป็นอะไร
ตัวที่สามและตัวที่สี่ก็ออกมาได้สุดท้ายปลอดภัยทุกตัวแต่เนี่ยมันหวาดกลัวนะ
นางสุพัทรวดีจันทนันเจ้าของร้านพัทรพาณิชย์บอกว่าเธอมาเปิดร้านตอนเช้า
แล้วได้ยินเสียงหมาเห่าค่ะก็เอ๊ะมันมีสิ่งผิดปกติข้างบ้านหรือเปล่า
เพราะตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่เจ้าของบ้านก็ออกไปขายของแล้ว
พอโทรถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านบอกเออได้ยินเสียงหมาเหมือนกัน
แต่ได้ยินมาจากตั้งแต่ตีสองแล้วอะไม่ได้เพิ่งจะมาได้ยิน
น่าจะมาจากทางร้านนี่แหละเธอก็เลยไปเดินหาดูตามเสียงไป
จนเจอว่ามีหมาติดอยู่ซอกกำแพงนี่แหละค่ะ
เพื่อนบ้านทุกคนก็บอกว่าหมาพวกนี้มันเป็นหมาจรจัดมีอยู่ประมาณสักสิบตัว
แต่ทุกเช้านะเธอก็จะนำอาหารเม็ดไปกองไว้ให้กินเหมือนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
กองกองเอาไว้ให้มันกินแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมดูสภาพ

มันจะตกลงไปยังไงได้บ้างอะถึงนอนอยู่ท่านี้ แล้วมันก็ช่วยตัวเองไม่ได้ไง
แล้วมันคืออยู่ท่านี้ทั้งสี่ตัวค่ะ
นั่นเขาบอกว่าถ้ามันมุดเข้าไปเองหรือต่อให้พลัดตกลงไป
มันต้องลงไปในลักษณะของหน้าทิ่มหรืออย่างน้อยก็ท่าอื่นบ้างอะค่ะ
แต่นี่คือสี่ตัวนอนเรียงเป็นแนวยาวขาชี้ฟ้าสี่ข้างเหมือนกันหมดเลย
ก็เลยบอกว่าต้องมีคนจับมันโยนลงไปแน่นอน
ยังไงก็ต้องขอบคุณกู้ภัยด้วยนะคะที่อุตส่าห์มาช่วยเจ้าสี่ตัวนี้ออกมาได้
แถมยังโดนกัดฝากไปอีก
น้องจะให้หวยไหมเนี่ยสี่ตัวเนี่ย

ขำไปคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกไป